หน้ากรณีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ร้านเบเกอรี่
แล้วก็ถูกสามโจไปรุมแทงจนบาดเจ็บ
หนึ่งในสามของคนร้ายที่ตำรวจจับได้แล้วก็มีการถูกปล่อยตัวออกมา
ล่าสุดพี่สาวออกมาสอบถามตำรวจนะคะว่าทำไมถึงมีการปล่อยตัวคนร้าย
เพราะว่าถ้าดูจากคลิปเนี่ยเหมือนเป็นการพยายามฆ่าด้วยซ้ำไป
แต่ทำไมถึงถูกปล่อยตัวออกมา
ฝั่งตำรวจก็แจ้งว่าที่ปล่อยเนี่ยเพราะว่าศาลปล่อยศาลเป็นคนสั่งปล่อยออกมา
โอ้โห นี่ไงชัดเจนเลยกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพสามคนร้ายได้ชัดเจนเลยนะคะอืมโอ้โ ฮค่ะ
ตอนแรกก่อนที่จะไปทำร้ายร่างกายไปขอดูหัวเข็มขัดเขาก่อน
ไหนดู ซิอยู่สถาบันไหนเรียนที่ไหนยังไงอืม อ่า
คิดว่าเป็นคู่อริไงครับ แต่พอเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เรียนนะคะแต่ว่า
ก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกันมาได้
และที่สำคัญกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนนะคะ
แล้วก็บอกให้เห็นเหตุการณ์แล้วก็อธิบายว่า
คือน้องชายกำลังล้างของอยู่ที่หลังร้านนนเบเกอรี่
อยู่ก็มีวัยรุ่นชายสามคนเดินมาแล้วก็ถามว่าเรียนที่ไหน
น้องก็บอกไปว่าไม่ได้เรียน
จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นมาขอดูหัวเข็มขัด
ซึ่งใส่เข็มขัดนักเรียนธรรมดานี่แหละค่ะ
แต่ก็เกิดเหตุตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นใช้มีดแทงมาที่บริเวณคอของน้องชาย
น้องเนี่ยใช้มือปัดป้องออกมีดก็เลยมาโดนที่มือ
ก็เลยทำให้ต้องเย็บที่มือไปห้าเข็ม
พี่สาวผู้เสียหายบอกอีกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจจับสามคนได้แล้วนะคะ
วันต่อมากลับเห็นวัยรุ่นหนึ่งในสามคนเนี่ยออกมาเดินแถวๆนี้อีก
ก็เลยไปถามตำรวจสรุปว่าปล่อยตัวออกมาแล้วทั้งสามคนนะคะ
ก็เลยรู้สึกว่าแหมหวัดระแวงอะนะ
เพราะว่าในคลิปเราก็เห็นไปพร้อมๆกันนะคะว่า
พี่สาวบอกว่าคือความต้องการเนี่ยต้องการจะแทงให้ถึงตาย
เป็นการพยายามฆ่าเพราะว่าถ้าไม่เอามือมาปัดรับ
คงจะโดนคอไปแล้วแน่ๆอาการคงจะหนักกว่านี้
หรืออาจจะตายไปเลยก็ได้นะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะ
ไปพูดคุยกับร้อยตำรวจเอกยงยุทธสังสิริยกุลรองสารวัตร
โรงพักเมืองนนทบุรีเป็นเจ้าของคดี

ว่าตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุผู้กระทำผิดได้ทั้งหมดสามคนนะคะ
เป็นเยาวชนทั้งหมดเลยอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี
ไปจับได้ที่ซอยศรีพรสวรรค์
ตอนนั้นเนี่ยทางผู้เสียหายยังไม่ได้ไปแจ้งความ
ตำรวจเขาก็เลยดำเนินคดีแค่ข้อหาพกพามีดไปในที่สาธารณะ
ก่อนคุมตัวส่งสารเยาวชนเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่อะค่ะ
จากนั้นก็เป็นดุลพินิจของศาลในการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
ต่อมาผู้เสียหายแล้วก็แม่มาแจ้งความ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
จากนั้นจะเรียกเยาวชนทั้งสามมาดำเนินคดีต่อไป
หากเป็นการไปข่มขู่ผู้เสียหายหลังจากที่ปล่อยตัวไปแล้ว
จะขอให้ศาลเยาวชนเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวต่อไปนะคะ
แหม่อุกอาจขึ้นทุกวันนะเด็กสมัยนี้นะครับ